คุณผู้ชมครับไปดูบรรยากาศในพิธีชาปนกิจพรศักดิ์ส่องแสงกันหน่อยนะครับ
ที่วัดป่าศรีสว่างจังหวัดหนองบัวลำพูซึ่งจัดขึ้นเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมานี้เองฮะ
ครอบครัวนะครับได้เคลื่อนศพของนายพรศักดิ์ส่องแสงจากบ้านพักในตำบลบ้าน
ซึ่งตลอดการเคลื่อนศพนะครับมีรถเปิดเพลงพระคุณของแม่นะครับซึ่งเป็นเพลงดังอีกเพลงหนึ่งของคุณพรศักดิ์ตลอดเส้นทาง
ท่ามกลางความเศร้าศกเสียใจของญาติพี่น้องแล้วก็แฟนเพลงนะครับ
ที่มาร่วมไว้อาลัยเป็นครั้งสุดท้าย
ตลอดทางครับครอบครัวประกอบไปด้วยภรรยา
แล้วก็ลูกกลั้นน้ำตาเอาไว้ไม่อยู่ครับ
เมื่อศพไปถึงเมนวัดศรีสว่าง
ก็เวียนศพรอบเมนสามรอบ

เพื่อให้ครอบครัวญาติและคนใกล้ชิด
ได้เห็นเป็นครั้งสุดท้ายนะฮะ
ได้เห็นคุณพรศักดิ์เป็นครั้งสุดท้าย
แล้วก็เป็นพิธีสงฆ์นะครับ
พระสงฆ์ยี่สิบเอ็ดรูปเจริญพระพุทธมนต์
สำหรับศิลปินที่มาร่วมส่งวิญญาณนะครับ
ดวงวิญญาณของนายพรศักดิ์สองแสงเป็นครั้งสุดท้าย

แล้วก็มีแม่นกน้อยอุไรพร
แล้วก็ลูกแพร่อุไรพรนะครับ
ที่มาร่วมส่งคุณพรศักดิ์ขึ้นสู่สวงสวรรค์
หมอลำชื่อดังทั่วฟ้าเมืองไทยอีกคนนึงนะครับ
ได้รวมตัวกันร้องลำกลอนนะครับ
ส่งดวงวิญญาณพรศักดิ์ส่องแสงครับ
และคุณผู้ชมครับนี่คือนะฮะบรรยากาศในพิธีชาปนกิจนะครับ
คนที่เคยร่วมงานคนที่รักชื่นชอบในผลงานนะครับ
ก็ยังไปไว้อาลัยกันนะฮะ
และนี่เป็นบรรยากาศในช่วงบ่ายที่ผ่านมานี่เองนะครับ

ประวัติศาสตร์อีกหน้าหนึ่งของวงการหมอลำนะคะ